ไปดูเรื่องนี้กันคุณผู้ชมค่ะตอนนี้หลายท่านก็อาจจะกังขาเวลาที่ทานลูกชิ้นปลา
เพราะว่ามันมีประเด็นที่มีการแชร์กันเยอะเลยทีเดียวนะคะ
เรื่องของมีการเอาเนื้อตัวเงินตัวทองมาทำเป็นลูกชิ้นปลา
วันนี้เราไขข้อเท็จจริงเรื่องนี้ให้คุณผู้ชมได้ทราบค่ะ
คือประเด็นเรื่องนี้มันมาจากการที่ตำรวจปทศไปบุกจับพ่อค้าสัตว์ป่า
พร้อมกับทีมจำแหละที่จังหวัดสุพรรณบุรี
แล้วนี่เป็นของกลางที่เขายึดได้คือตัวเงินตัวทองเกือบร้อยตัว
แต่มันมีข่าวออกมานะคะมีบางเพจเนี่ยออกมาบอกว่าจุดนี้เป็นแหล่งชำระชำแหละนะคะ
เอาเนื้อตัวเงินตัวทองไปส่งโรงงานเพื่อผลิตลูกชิ้นส่งขาย
โอ้โหเท่านั้นแหละค่ะนะคะแฟนคลับลูกชิ้นปลาก็เกิดข้อกังขาไปตามตามกันนะคะ
ลูกชิ้นที่กินอยู่ทุกวันนี้เนี่ยทำจากอะไรกันแน่
ทีมข่าวไปคุยกับนายมนค่ะเจ้าของบ้านที่ตำรวจเดินทางมาที่สภ.อู่ทองนะคะ
เขายืนยันบอกว่ารับซื้อตัวเงินตัวทองมาจากชาวบ้านอีกทีนึงมาชำแหละส่งขายให้ในสิทธิ์
ซึ่งรับซื้อซากสัตว์ป่าโดยรับทราบว่าซื้อไปทำเมนูเปิบพิษดารตามร้านอาหาร
ไม่ได้ทำขายส่งร้านลูกชิ้นค่ะไม่ได้ขายส่งไม่ได้ส่งไปขายทำลูกชิ้น
อยากจะให้สังคมมั่นใจแล้วเขาก็บอกว่าฝากขอโทษผู้ประกอบการร้านขายลูกชิ้นด้วยที่ได้รับผลกระทบค่ะ
ไปส่งร้านอะไรยังไงครับ มันผมไม่ได้ส่งเขามารับอีกทีหนึ่ง มีพ่อค้ามารับจากผมฮะ มารับ จากร้าน เขารับไปทำอะไรครับ ไอ้นี่ไม่รู้เขาก็เป็นเป็นตาม
ร้านอาหารหรือไงผมไม่รู้นะ อันนี้ต้องไปถามเขาอีก ผมมีหน้าที่
ส่งให้เขาอย่าง เดียว ไม่เลย ถามนักข่าวที่เข้าไปดูก็แล้วกัน ไม่มีอะไรเลย แต่ ที่จริง ๆ แล้วบ้านลุงไม่ได้เป็นโรงเป็น โรงงานทำ ได้ได้ได้เป็นโรงงานทำลูกชิ้นจริงไหมคะ ลุงยืนยันได้ไหมครับว่าเราไม่ได้ทำเป็นลูกชิ้นปลา หรือว่าโรงงานลูกชิ้น ปลา ไม่มีนะครับ ไม่ได้ ทำ เลย อ่า
มีผมขายช่างกิโลให้เขา แล้วเขาก็จ้างคนทำไงคนที่มาซื้อแล้วเขาก็เอาไป
เอาล่ะคุณวรพรผมสบายใจไปครึ่งหนึ่งแล้ว
ไม่ส่งทำลูกชิ้นปลาแล้วส่งไปที่ไหน
เอ่อก็ทีมข่าวของเราเนี่ยนะคะก็โทรศัพท์ไปสอบถามข้อเท็จจริง
เรื่องนี้กับตำรวจชุดจับกลุ่มนะคะซึ่งก็ยืนยันว่า
เขาเนี่ยนะคะไม่ได้เอาเนื้อตัวเงินตัวทองที่ชำแหละแล้ว

ตัวเงินตัวทองเนี่ยเนื้อแพงกว่า

ผู้ต้องหาเนี่ยเขาบอกว่าเขาแค่ชำแหละ

คือคนที่เอาไปกินคือเป็นพวกเมนูเปิบพิษดาร

ตามข้อมูลที่ตำรวจบอกบอกว่าแบบนี้ค่ะ

ลูกชิ้นลูกชิ้นปลาตามที่เป็นข่าวอะครับ อืมก็ก็คือยืนยันว่า
ลูกชิ้นที่ทุกคนกำลังกินอยู่นะ
ตอนนี้ไม่ได้มีส่วนผสมของสัตว์ชนิดนี้อยู่
ราคาแพงกว่าปลาอยู่แล้วครับ ถ้าเอาไปทำยังไงมันก็ไม่คุ้มอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นแฟน คลับลูกชิ้นปลาสบายใจไปอีกหนึ่งนะคะ ต้นทุนมันแพงกว่าอ๋ออ๋อ
เขาไม่ไปทำนะคะก็เป็นคำอธิบายจากตำรวจชุดจับกลุ่มให้นั้น
ถ้าเอาไปที่ร้านเปิบพิสดารคนที่กินก็จะรู้ว่าเขาตั้งใจมากินเนื้อตัวเงินตัวทองสมมุติถ้า ไปทำ ถูกไหม คะเพราะเขาไปส่งร้านอ๋อเหรออ๋อ อ๋ออ๋อ
เปิบพิสดารคนที่จะชอบแนวนี้ก็คือชอบเมนูเปิบพิสดาร เราตามไปสำรวจดูหน่อยซิ
งตัวเงินตัวทองเนี่ยเป็นยังไงนะคะก็ที่จังหวัดตราดเนี่ยมีร้านขายอาหารป่าอยู่สี่ร้านก็ไปสำรวจ

หามานะคะที่ตราดเองมีร้านแกงอาหารป่าอยู่สี่ร้านไปหาดูก็ไม่พบแกงตัวเงินตัวทองตามที่เป็นข่าวนะคะ ซึ่งแม่ค้า อืม
อาจารย์ออสบอกแบบนี้ค่ะ
การเอาเนื้อตัวเงินตัวทองไปทำลูกชิ้น
ฟังดูแล้วมันไม่สมเหตุสมผลที่จะเอาไปผสม
อย่างที่เขาพูดเลยเปลืองต้นทุนมันแพงนะคะ
แล้วเสียเวลาด้วยเพราะว่าเนื้อของตัวเงินตัวทองมันก็มีน้อยนะคะ
ส่วนเรื่องหนังหนังของตัวเงินตัวทองที่เอาไปทอดกรอบ

หนังของตัวเงินตัวทองเนี่ยทั้งหนาทั้งแข็ง
ถ้าเขาจะเอาไปใช้เนี่ยคือเอาไปใช้ในอุตสาหกรรมเครื่องหนังได้อย่างเดียว
กินไม่ได้นะคะอ่า
ตัวเงินตัวทองกับตัวแลนด์ในบางพื้นที่
นำมาประกอบอาหารมันเหมือนหรือต่างกันอย่างไรนะคะ

ตัวเงินตัวทองเป็นชนิดที่มีขนาดใหญ่ที่สุด

ลายเป็นดอกดวงสีเหลืองอ่อนใหญ่ๆกระจายทั่วตัวนะคะ
ตอนที่มันเด็กเนี่ยไอ้จุดนี้จะเด่นชัดมาก
แต่พอโตขึ้นลายพวกนี้มันจะจางลง

ส่วนตะกรวดหรือที่ชาวอีสานเขาเรียกกันว่าตัวแลน
สีสันมันจะแตกต่างกันนะคะกับตัวเงินตัวทอง
คือลำตัวมันจะสีน้ำตาลเหลืองหรือน้ำตาลเทา
หัวจะมีสีออกเหลืองมากกว่า

จะชอบอยู่ในพื้นที่แห้งแรงแล้วก็ชอบปีนต้นไม้ค่ะ

อีกชอบตัวอีกตัวหนึ่งชอบปีนต้นไม้

หนังทอดกรอบเนี่ยอย่างที่อาจารย์ออสบอกว่า
หนังมันหนาค่ะมันกินไม่ได้
ก็เอาไปเป็นเครื่องหนังซะมากกว่าค่ะ
สบายใจนะพลพรรคลูกชิ้นปลาสบายใจนะครับ